สวัสดีค่ะ

อะไร มาถึงก็มาฟุดฟึดฟัดฟึดฟัด

โอ้โห โดนอีกแล้ว

ก็คิดซะว่าเป็นการช่วยอุดหนุนนะ
ทำบุญร่วมกับทางกองสลาก

ค่ะทำไปกี่งวดแล้วคะ

อะอยากจะกินรัฐบาลบ้างเหมือนกัน

เด็กเหรออ๋อเด็กตอนไหนตอนกลางวันหรือกลางคืน
เออกลางวันสิฮะหมายถึงเด็กยากไร้

ใช่ตั้งกองทุนไว้แล้วเป็นทุนอาหารตอนกลางคืน

ดีทั้งนั้นพวกคุณแหมเอาอย่างนี้ละกัน
ใครดูข่าวกับเราอยู่ชวนพวกเราคุยได้นะคะ

โดยการที่สแกนคิวเอาโค้ดมุมจอตรงนี้ได้เลย

แก๊งเงินกู้โหดตามเก็บลูกหนี้ผิดนัด

ลูกหนี้โดนทำร้ายน่วม

แถมผู้โดยสารกระโดดหนีลงจากรถวุ่น
เรื่องนี้ยังไม่จบจนเกิดกระแส
แฮชแท็กเซฟหลวงปู่แสง
งานนี้ชาวยะโสยื่นฟ้องหมอปลา

เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

รออยู่นะกับข้อความไลน์ทักทายกันได้นะ

ผมย้ำนะไอ้ข้อความที่ส่งมาเราไม่คิดกระตังแม้แต่บาทเดียว
สิ ส่งมาทางไลน์หน้าจอตรงนี้เดี๋ยวจูด้งรออ่านเลยค่ะ ใช่
คุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ที่นั่นเขาบอกว่ามีแก๊งเงินกู้โหด
ไม่รู้ไปทวงเงินยังไงลูกหนี้ยับเยินเลยอะครับ
ไม่ต้องใช้กำลังก็ได้ กูรอเวลามาเนี่ยกูเคลียร์ ทำทำอะไรทำอะไรกัน เขาอยู่ตรงนี้เขาไม่ไปไหนแล้วล่ะใจเย็นใจเย็นไม่ต้อง ไปถือ ถือตังไม่ต้องถือตัง อยู่ เฉย มันใช้แรงได้เหรอหลอกกูเสีย เวลา เวลาไปดึกดึกดื่นนะมึงอะ เป็น หนี้ รู้จัก ต้องใช้ เวลาเดือดร้อน คือเรื่องเรื่อง เรื่องเงินใช่ ไหม เรื่อง เงินใช่ไหม

เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับคลิปนี้เนี่ยทางเพจเงินกู้นอกระบบในจังหวัดพระนครศรีอยุ
เป็นคลิปวิดีโอขณะที่แก๊งเก็บเงินกู้รายวัน
ไปทำร้ายลูกหนี้ด่าท้อก่อนนะแล้วยังไงรู้ไหม
หนึ่งในกลุ่มของผู้หญิงที่เขาไปรุมล้อมเนี่ย
จิกหัวด้วย รุมตบด้วย โอ้โห
แล้วนำคลิปนี้มาโพสต์ประจานหน้าเพ
ตุระบุในเชิงคมครู
บอกแบบนี้นะผมอ่านตามที่เขาพิมพ์ลงไปนะ
บอกว่าลูกหนี้บางคนลูกค้าบางคนไม่ถนัดโอน
ทางเราก็เลยมีบริการเก็บยอดปลายทาง
ขากลับลูกค้าเลยชวนออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ
ยินดีรับใช้เครดิตเสียขี้โกงยืมแล้วบล็อก

โอ้โห โอ้โหคืออ่านอ่านไปพอฟังฟังเอ๊ะดูเหมือนพูดเพราะ
แต่จริงแล้วมันมาในเชิงคมครัวครับคุณชิสา

ทีมงานได้ไปคุยกับผู้เสียหาย
คือนางสาวก้อยนามสมมุติอายุยี่สิบสามปีนะคะ
ตัวเธอเนี่ยถูกทำร้ายจนน่วมอะ
ตอนที่คุยกับนักข่าวแล้วคุณจะด้งคุณชนะ

ไปยืมเงินจากเพจเงินกู้นอกระบบ

ค่ะแล้วยืมมาเมื่อวันที่สิบสองพฤษภาคม
แต่ว่าทางเพจเนี่ยโอนเงินมาให้แค่เก้าร้อยห้าสิบบาท

ไม่เต็มจำนวนแล้วนะ แต่กลับจะต้องจ่ายหนี้รายวันวันละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เป็นเวลาเก้าวัน อ้าว ขออภัยครับ อุ๊ย นี่ จ่ายเงิน

บาท อ๋อ๑๘๐บาทเป็นเวลาเก้าวัน

โอ้โหมันก็โหดอยู่นะ
ใช่แล้วที่ผ่านมานะคะตัวเธอก็จ่ายครบตรงเวลา
แต่เหลืองวดสุดท้ายเมื่อวันที่สิบหกพฤษภาคมนี่แหละ
เธอทำงานติดพันธุ์หมุนเงินไม่ทันด้วยเธอก็เลยไม่ได้จ่ายตามนัดนะ
ซึ่งก็ได้บอกกับทางคนที่เก็บเงินกู้ไว้แล้วว่าเอาไว้ตอนบ่ายโมงนะค่อยมา
ปรากฏว่าแก๊งเงินกู้ก็มาจริงอะค่ะ
ก็มารอเธอมาทวงเงินเธอถึงที่หน้าร้านขณะที่เธอทำงานอยู่
เท่าแก่ก็เลยมาบอกกับแก๊งเงินกู้ว่าออกไปก่อน
เพราะว่าเนี่ยกำลังทำงานมาเกะกะหน้าร้านไม่ได้
ทางแก๊งเงินกู้ก็รอจนถึงกระทั่งสองทุ่ม
น้องก้อยเสร็จงานกำลังจะกลับบ้านนะคะ
จังหวะนั้นแหละค่ะก็มาเจอกัน
แล้วก็กลายเป็นเหตุการณ์ทำร้ายอย่างที่คลิปคุณผู้ชมได้ดูไป
และที่สำคัญคือเนี่ยแก๊งถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้
แล้วเอาไปโพสต์ไงมันเป็นการประจาน
นี่ก็ถือว่าผิดกฎหมายทวงเงินกู้แล้วด้วย
อาจารย์ก็ว่าไปแต่อย่างน้อยมันเป็นหลักฐานมัดตัวเองนะ
แล้วเบื้องต้นนะครับผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่

คุณชิสาเรื่องของข้อกฎหมายมันยังไงนะการทวงหนี้ทวงเงินเนี่ย
จำง่ายแล้วกันนะคะคือวันหนึ่งเนี่ยทวงได้แค่ครั้งเดียว

จันทร์ถึงศุกร์ทวงได้แปดโมงเช้าถึงสองทุ่ม
เสาร์อาทิตย์แปดโมงเช้าถึงหกโมง

ใช่แล้วเนี่ยค่ะตามข่าวนี่คือมืดค่ำแล้วสองทุ่มแล้วนะคะ
ต้องดูว่าวันอะไรแต่ว่ามันมืดค่ำแบบนี้ก็ผิดกฎหมายเงินการทวงเงิน
เป็นไปได้อย่าเป็นหนี้กันเลย
มันก็พูดยากนะคุณชนะคนไม่มีอะ
เอาอย่างนางสาวก้อยพันหนึ่งเขาก็ลำบากถูกไหม
เขาจำเป็นต้องไปยืมเงินกู้นอกระบบแล้วมันมาเจอปัญหาแบบนี้
ถ้าอย่างนั้นอันดับแรกอย่างที่คุณชนะบอกดีเลย
อย่าพยายามยืมเลยดีกว่าหาช่องทางทำงานหากิน
แต่ถ้ามันจำเป็นต้องยืมจริงยืมสถาบันการเงินที่ถูกต้องไหม

ใช่นะจะดีที่สุดถูกไหมจีโร่
จะจูฮะผมจะเป็นดีเจซะแล้ว เออใช่ไหม

ใช่แต่พูดเรื่องเงินนี่มันเนอะเป็นปัญหาจริงนะคะ

มาดูอีกหนึ่งเรื่องเรื่องราวหัวร้อนบนท้องถนนบ้างนะคะ
ขับมาปาดขับมาคู่กับรถแท็กซี่สุดท้ายแล้วค่ะ
คนที่โดยสารรถแท็กซี่อยู่ไม่ได้กระโดดลงกลางทางเลยค่ะ

รถแท็กซี่เขียวเหลืองเนี่ยขับตีคู่สูสีกันมาเนี่ย
คุณสังเกตในวงแดงค่ะคุณจูด้งคุณชนะ

คือกะว่าอยู่ไปก็ไม่น่าจะรอดอะ
จากนั้นคนขับรถก็ลงมาค่ะคุณชนะ
นี่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในคืนวันอาทิตย์ที่
ห้าพฤษภาคมเวลาสักสามทุ่มครึ่งครับ
บนถนนพิบูรสงครามช่วงปากซอยพิบูรสงครามสิบห้า
จังหวัดนนทบุรี เรื่องราวนะฮะตามภาพที่เห็นเนี่ย ค่ะ
แล้วกระชากโชเฟอร์แท็กซี่
ลักษณะนะเท่าที่เห็นนะ
ดูเหมือนเป็นผู้ชายที่อายุเยอะ
เป็นชายสูงอายุถูกลากลงมาจากรถ
อย่างแรกที่เห็นเลยมีโดนตบด้วยแล้วก็กระชากหัว
แล้วเท่าที่ดูแล้วก็ได้ยินได้ฟังนะ
เหมือนกับว่ามีการบังคับให้กราบเท้า
ไอ้ประโยคแบบนี้มันยังไง เออไม่ดีนะไม่ดี คุ้นๆ คุ้นเนาะ
ไปลองดูเหตุการณ์นั้นหน่อยฮะ
ใช่
กู้ออกหวามันไม่ได้ปากมากนี้

บ๊วยเยี่ยมมาก

พ่อ

โอ้โหดูสิครับคุณผู้ชมเดือดมากเลยนะครับ

เขาถูกทำร้ายนานกว่าสิบนาทีเลยนะครับ
แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับมีพลเมืองดีเนี่ย

แล้วก็สอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นคุณพี่
เขาคาดการณ์นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ฟันทงนะว่ามันจะเป็นสาเหตุนี้จริงหรือเปล่า
เขาว่ากันว่าสาเหตุมาจากการขับรถปาดหน้ากันแล้วเปิดไฟสูงใส่กัน
ก็เลยมีอาการหัวร้อนแบบนี้
แต่ถ้าแค่ ปาดกันไปปาดกันมาแล้วก็มีเหมือนกับว่าเปิดไฟใส่กัน

มันก็เป็นเรื่องราวของอารมณ์บนท้องถนนไง

ตำรวจเจ้าของพื้นที่เจ้าของท้องที่นะครับ

แต่การทำร้ายร่างกายนี่ถือว่าเป็นคดีอาญานะ

ตำรวจก็เลยอยากจะให้โชเฟอร์แท็กซี่หรือ
ผู้โดยสารแท็กซี่ที่กระโดดลงจากรถเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้เสียหายมาแจ้งความกับตำรวจหน่อย
แล้วก็ต้องดูกันไปตามผิดตามถูก
ถ้าแท็กซี่ป่าจริงก็ต้องว่ากันไปตามนั้น
แต่ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือจากคลิปนี้เท่านั้น
เพราะฉะนั้นนะคะต้องมาแจ้งความก่อนนะ

ถูกค่ะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อยากให้ใจเย็นหน่อยเนาะเวลาอยู่หลังพวงมาลัยนะครับ
เรื่องที่พูดถึงกันมานานเลย
หลายต่อหลายวันเป็นกระแสนะครับเรื่องของหลวงปู่แสงนะครับ
ว่าเหมือนว่าจะจบแล้วเพราะมีกระแสข่าวมาว่าหลวงปู่แสงท่านก็มีเมตตา

แต่เรื่องนี้เหมือนจะยังไม่จบนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยชาวยะโสธรเขาบอกว่ารับไม่ได้
เตรียมไปฟ้องร้องหมอปลาเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
คุณผู้ชมนี่ตามกันไปเลยไปที่โรงพักนี่คุณผู้ชมครับค่ะ
ไปเจอกับนายรัฐพิโพธทวีกันหรือวิทย์มหาชนกรรมการสมาคมชาวยะโสธร
ไปพร้อมกับนายวรวุฒิพรมสุวรรณทนายความ
รวมไปถึงชาวบ้านในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยะโสธรครับ
เดินทางไปแจ้งความกับทางตำรวจสภป่าติ้วเพื่อเอาผิดนายจิรพันธ์เพชรขาว
ใครอะหมอ ปลา หมอปลาพร้อมพวกนะครับในข้อหาสร้างพยานหลักฐานเท็จ หมอปลา
เพื่อให้บุคคลอื่นได้รับโทษทางอาญาพรบคอมพิวเตอร์พรบคณะสงฆ์แล้วก็อ้างยี่ซ่องโจร

เขาก็บอกว่าเป็นการนำคลิปวิดีโอการไลฟ์สดผ่านเพจหมอปลา
ช่วยด้วยเนี่ยนะไปมอบให้ทางตำรวจเป็นหลักฐานด้วย
นายวรวุฒิกล่าวว่าการกระทำของหมอปลาถือว่าเป็นการย่ำยีพุทธศาสนา
ดังนั้นตัวเขาแล้วก็ทีมงานเขาเนี่ยต้องการดำเนินคดีหมอปลาและพวก
เพื่อเป็นบรรทัศน์ให้กับพระพุทธศาสนาครับ
ส่วนนายรัฐพิโพธกรรมการสมาคมชาวยะโสธรเนี่ย
บอกว่าในฐานะที่ตัวเองเป็นลูกศิษย์หลวงปู่และเป็นชาวพุทธ
พอทราบข่าวนี้ตอนแรกเนี่ยโอ้โหตกใจมากนะ
และรู้สึกสลดใจเป็นอย่างยิ่ง
แล้วคนที่มาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นคนดังทางโซเชียล
มีอิทธิพลทางสังคมอย่างมาก
แล้วทำแบบนี้ถือว่าเป็นการทำให้เกิด
เสื่อมเสียต่อภาพลักษณ์ของหลวงปู่
รวมถึงศาสนาพุทธเป็นอย่างมากนะ
เขาก็เลยบอกว่าต้องเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคุณ

สมาคมชมรมชาวพุทธยโสธร

ถือกระดาษมีข้อความว่า

เดินทางมายังศาลากลางจังหวัดยะโสธร
เพื่อมายื่นหนังสือต่อนายชนละที

แล้วก็ปกป้องหลวงปู่แสงอีกด้วยนะครับ

หลังจากเกิดกระแสดราม่าตีกลับไปที่หมอปลา

เป็นเวลาสองสัปดาห์

ที่จะต้องมีการผ่านพ้นไปให้ได้
บททดสอบต่างอันนี้ถือว่าก็ต้องให้กำลังใจทุกคน
ไม่ได้เข้าค่ายใครนะแต่ว่าจะบอกว่าทุกคนมันต้องเจอสถานการณ์ที่ท้าทาย
ผมว่าวันนี้เรื่องของข่าวนี้เราน่าจะมีหลายอย่างหลายมุม
ในทุกหน่วยงานจริงที่อาจจะต้องมีบางส่วนต้องปรับปรุง
บางส่วนต้องแก้ไขก็ให้กลับไปมองตัวเองด้วยนะฮะ

คุณผู้ชมไปข่าวนี้กันบ้างพี่ๆทั้งสองแต่งงานกันหรือยังฮะ ไม่ฮะ อ๋อรอแต่งอยู่เนาะ โอ้แต่ว่าเดี๋ยวก็ใกล้แล้วเนาะ เฮ้ยพูดงี้ได้ไง ยังเลย เขารอแต่งอยู่ ค่ะ ใกล้แล้วจะแนะนำยังไงเขาบ้างไหม โอ้ช่วงนี้นะฮะอยากให้ไปดูบรรยากาศงานแต่งที่นี่หน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เป็นบรรยากาศที่เจ้าบ่าวครับแต่งตัวเป็นตัวละคร
ดูสิครับแต่งยังไงให้โลกจำ
ก็ต้องแต่งแบบนี้แหละครับคุณผู้ชม

มาในธีมของละครพื้นบ้าน
อย่างเรื่องสังทองนั่นเองครับ
ที่มีเจ้าเงาะป่ากับรจนา

คู่นี้นะเขาใช้ไอเดียนี้
มาเป็นงานวิวาของตัวเองโดยใช้
ฉากรจนาเสี่ยงทายพวงมาลัยเลือกคู่
เป็นหนึ่งในฉากละครพื้นบ้านมาร่วม

เดินตากแดดมาตัวดำเลย

แล้วคือเนี่ยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะ
แห่ขบวนขันหมากมาจากเกาะสมุยสุราชธานีค่ะ
มาขอเจ้าสาวแม่รจนาอยู่ที่พัทธลุง

ไก่นั้นน่ะข้ามข้ามทะเลมาเลยเหรอ?

แห่ขบวนมาอย่างยิ่งใหญ่เนี่ยแขก

โอ้โหหล่อเข้ากันสวยหล่อ
ยังกับกิ่งทองใบหยกเลยทีเดียวคุณผู้ชม
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยตอนถอดรูปเป็นไง

หล่อสวยคู่กันเลย

ดีนะคือมันเป็นเหตุการณ์สำคัญนะคุณจูด้งวันหนึ่งแต่งงาน
เราก็ต้องมีภาพบรรยากาศแบบนั้นถูกไหมคุณชนะ โอ้นี่ เขายังถอดรูปไม่เสร็จมั้งเนี่ย ตรงคางมันยังดำๆอยู่เลยล้างไม่เสร็จเหรอ ทำไมอะ ไม่ใช่แล้วมันเคลา
หนวดเคราเขาเป็นเอกลักษณ์ คุณไม่คุณไม่ไว้บ้างอะเขา ไม่ไว้บ้าง ไว้แล้วมันขวดอย่างอื่นหรือเปล่า อะไรนะ เคยไว้แล้วล่วงออกหมดเลย ขนหน้าแข้งเหรอมั้ง เออสนุกสนานดีหาคิดธีมงานแต่งงานในแบบนี้ก็น่ารักดีเหมือนกันนะคุณชนะนะ จะได้จำได้ไปทั้งชีวิตเลย
แต่ว่าทางวงเวียนก็น่ากลัวอันตรายเหมือนกันนะครับ
ทางที่เป็นแบบวงเวียนแบบเนี้ยก็อันตรายเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับเพราะต้องดูจังหวะกันให้ดีขับตรงมาเรื่อยๆอะ กำลังจะเข้าวงเวียนถูกไหม เนี่ยฮะ ค่ะอา ค่ะ ครับ
เหมือนกับว่ารถยนต์คันนี้เนี่ยเขามีกล้องหน้ารถแล้ว เขาก็จะออกซ้าย แต่จังหวะที่จะออกซ้ายเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ด้านซ้ายอยู่แล้ว อา เออ
เขาเบี่ยงมาจะเข้าขวาก็คือจะเข้าไปในวงเวียนต่อก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้อาจจะดูเหมือนเล็กน้อยนะ
แต่อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมถ้าเกิดเร็วกว่านี้ล่ะใช่ไหมมันอาจจะรุนแรงกว่านี้ก็ได้
เพราะฉะนั้นการให้จังหวะกันเป็นสิ่งสำคัญจริงไม่ได้บอกนะว่ารถยนต์ผิดหรือว่ามอเตอร์ไซค์ใครผิด
แต่บอกให้ระวังขับขี่นะต้องมีสตินะครับ
ใช่ค่ะเตือนกันแบบนี้เพื่อความปลอดภัยค่ะ
ครับคุณผู้ชมเอาเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับวันนี้หวยรับประทานกันมากพอแล้ว

เออพาไปสนุกกันบ้างครับคุณผู้ชมกับช่วงสะกิดยิ้ม
เอาละครับคุณผู้ชมครับสกิดยิ้มแรกพาไปดูพี่สาวทั้งสองคนกันหน่อย
ที่เขาบอกว่าเขาถ่ายคลิปอยู่ดีฮะแล้วเขาอยากให้น้องขำ
แต่น้องทำหน้าแบบนี้ครับ
นี่คุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหพี่สาวสองคนนี้ก็สนุกกันใหญ่เลยนะครับ
เต้นจนเหนื่อยเลยส่วนน้องเล็กนะฮะคนตรงกลางดูน้องก็ทำหน้าฮะ

พี่สาวสองคนก็สนุกโอ้โหน้องก็ น้องเล็กดูสิฮะไม่มีอารมณ์ร่วมเลยอะ
เหมือนเขากำลังงงว่าพี่สาวสองคนนะทำอะไรอยู่นะ
แต่ก็มียิ้มบ้างนะ แต่สักพักอะไรจะตามมารู้ไหม มุมปากเล็ก

น้ำลายยืดครับ เอาใช่ไหมเด็กๆคุณชิสาคุณเลี้ยงลูกคุณน่าจะรู้

อาการอย่างนี้ยิ้มอย่างนี้สักพักหนึ่งเถอะน้ำลายยืดแล้ว
แต่ดิฉันว่าไม่ใช่แค่เด็กนะคุณจูด้งผู้ใหญ่บางคนบางทีมองดูอะไรบางอย่างก็จะน้ำลายเยอะเหมือนกัน
แล้วแต่สถานการณ์ เช็ดด้วยนะ เช็ด

คุณผู้ชมครับสะกิดยิ้มที่สองครับช่วงนี้หนังกำลังมาแรงคังคุใบ
เดี๋ยวพาไปดูนี่หน่อยไหมคุณผู้ชมครับกับคังคุใบรุ่นใหญ่

คุณยายสองท่านนี้น่ารักมากเลยนะฮะชอบตอนที่ยืนทำมือแบบนี้นะ
กวักเขาเรียกว่าอะไรฮะกวักเรียกลูกค้าเหรอ เออนี่นะหู เออประมาณนั้นแหละ
มาสิจ๊ะ แต่บางคนนึกไม่ออกคุณจูด้งว่าเอ๊ะหนังเรื่องคังคูใบเนี่ยมันหน้าตาอะไรยังไง

นี่นี่เห็น ไหมทางด้าน ซ้าย นี่ อ๋อในหนังเป็นแบบนี้
นี่นางเอก คังคุไบอ๋ อ

อันนี้เป็นท่าแบบท่าเปิดตัวเลย

คือน่าจะเป็นซีนสำคัญในหนังเรื่องนี้

ก็เลยยังไงกลายเป็นกระแสเลยทีนี้
ใช่เนี่ยก็หูแชร์กันเต็มเลยนะฮะ

รุ่นใหญ่จริงแบบใส่แว่น

อย่างนี้แล้วกันนะบางทีผมไม่แน่ใจเหมือนกัน

ก็มักจะทำให้แบบว่ารุ่นใหญ่เนี่ย

นะใช่ไหมมีคอนเทนต์ดีได้ลงโซเชียล
ผมว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีนะ
ที่ในครอบครัวเนี่ยเขาได้ร่วมทำด้วยกันถูกไหม
ว่างระหว่างวัยเนี่ยคือจะหา

ก็เรียกกวักมือควิกมา

ไปดูเรื่องนี้หน่อยนะเรื่องของผู้ว่า
อย่างไทยรัฐทีวีของเรามีรายการใหม่ครับคุณผู้ชม
เอาครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องของการประชันวิสัยทัศน์ของผู้สมัครผู้ว่ามหานครนะครับ
ไทยรัฐทีวีจัดเกมโชว์การเมืองครั้งแรกกับรายการผู้ว่ามหานครท้าด่วน
นี่ค่ะรายการนี้นะจะนำเสนอนโยบายของผู้ว่าแต่ละท่าน
ในรูปแบบของเกมโชว์สนุกมากดิฉันดูสองตอนแล้วชอบจริง
เพราะอะไรพิธีกรก็สุดยอดจริงณเนคค่ะ
ใช่ครับและผู้สมัครนะยังสามารถมาฟาดฟันวิสัยทัศน์กันผ่านเกมต่าง
ที่ไทยรัฐทีวีจัดเตรียมมาอย่างเข้มข้นนะครับ
คุณผู้ชมคนไหนอยากดูติดตามได้ที่ช่องไทยรัฐทีวีทุกวันพฤหัส
ติดตามกันให้ได้นะคืออย่างน้อยแหละยังนึกไม่ออกจะเลือกใคร
ลองดูหลายมุมกับ รายการของเรานะครับ ค่ะ อ่า
เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาแล้วค่ะช่วงนี้มาดูเรื่องราวสนุกกันหน่อยนะคะคุณจูด้งค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของสามีภรรยาคู่นี้ดีกว่า
เมื่อภรรยาครับถามสามีว่าเธอเธอถ้ามีคนมาจีบเธอจะตอบเขาว่าอย่างไร
ถามอะไรหน่อยดิ ถ้าสมมติว่ามีสาวๆมาจีบ จะบอกเขาว่าไง ไม่ได้มีลูกมีเมียแล้ว จริงวะเนี่ย จริง เออ ก็เผื่อน้องเขารับได้ ก็เผื่อน้องเขารับได้ โธ่ จะดีอยู่แล้ว เดี๋ยว
กำลังจะดีเลยอะ

โอ้โหถ้าเป็นบ้านผมเราหัว แตกแล้วล่ะครับ จริงวะเนี่ย

ไม่ไม่ไม่เออไม่ไม่ ไม่เอาแล้ว

เออมันก็จะมีวิธีต่างกันไป

แต่สุดท้ายครอบครัวนี้เขายังอยู่ดีนะคุณจูด้งนะ

เดี๋ยวเราลากันด้วยคลิปน้องแมวเล่นแท็บเล็ตนะครับ

หมดเวลาต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับ

แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง